ผลงานเก่าของพี่แกเหมือนกันนะคะ
หนึ่งเรื่องเลยค่ะที่อยู่ในใจเราเสมอเลยคือนางนาค
ฉายเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบสาม ปีที่แล้วเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักหนังเรื่องนี้นะ
ถือว่าเป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องที่พลิกฟื้นเลย
วงการภาพยนตร์ให้กลับมาคึกคักอีกครั้งค่ะ
แล้วก็นานหลายปีแล้วค่ะที่ผู้กำกับชื่อดังพี่อุ๋ยนนทรีย์กับนางเอกนางนาค
พี่ซายเจริญปูระค่ะไม่ได้เจอกันเลย
ล่าสุดค่ะทั้งคู่เนี่ยโคจรมาป๊ากันแหมในงานกรุงเทพกลางแปลง
งานนี้งานใหญ่นะทำหน้าที่สัมภาษณ์พี่ติ๊กเจษฎาพรค่ะ
แต่ก่อนเริ่มงานค่ะพี่อุ๋ยพี่ซายนั้นเขาเมาส์มอยกันอย่างออกรถเหมือนกัน
บันเทิงไทยรัฐอดถามไม่ได้พี่จะมีโอกาสหวนกลับมาร่วมงานกันอีกหรือเปล่า
รวมไปถึงข่าวลือสะพัดว่าก่อนหน้านี้คุณผู้ชมจำได้หรือเปล่า
พี่อุ๋ยผอมมีคนลือว่าแกเป็นมะเร็ง
เออคุณผู้ชมค่ะบอกว่าป่วยหนักอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ
จริงแล้วคุณผู้ชมมาฟังเรื่องจริงจริงแล้วคือพี่อุ๋ยเนี่ย
ลดน้ำหนักค่ะแกออกไปกำลังกายไงออกไปวิ่ง
ไม่กินข้าวไม่กินเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยแต่พอไม่ไหว
กลับมาใช้ชีวิตให้มันเหมือนเดิมดีกว่าเดินสายกลางดีกว่า
เพื่อจะได้มีแรงปั่นจักรยานค่ะ
ยืนยันไม่ได้เป็นมะเร็งอย่างที่คนเขาเมาส์มอยกันแน่นอน
ไปฟังเสียงพี่อุ๋ยพี่ซายกันค่ะ

พยายามจะลองไม่ไม่ทานเนื้อสัตว์อะไรอย่างนี้
แล้วก็ปรากฏว่าพอทานไม่ไม่ทานไปสักพักแล้วก็จะผอมมากเลย

จะมีโอกาสกลับมาเจอกันคะในฐานะแบบทำหนังเล่นหนังอะไรอย่างนี้

ใช่ไหมแล้วน้องแซก็ยังน่ารักอยู่เสมอ

ไม่น่าพี่สายทำหน้าตึงอยู่ตอนสัมภาษณ์